ไปดูกลุ่มวัยรุ่นหน่อยคึกขนองกันมากขี่มอเตอร์ไซค์ป่วนเมืองน่าน
ทำยังไงรู้ไหมไล่เตะกรวยจราจรหรือว่าหยิบกลับบ้านไปเลย
ตำรวจฝากเตือนนะคะทำแบบนี้ผิดกฎหมายมีสิทธิ์ถึงติดคุกเลยนะคะ
ครับ คลิปจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมดูอยู่นี่นะคะ
จับภาพบริเวณแยกทางเข้าบ้านท่าล้ออยู่ในอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
คุณผู้ชมเห็นไหมเตะกลวยไปแบบเนี้ยนี่มีกลุ่มวัยรุ่นทั้งชายแล้วก็หญิง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้วก็ยื่นขาออกมาถีบมาเตะกลวยให้มันล้มลงไป
แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่ากลวยมันจะไปขีดขวางทางจราจรหรือเปล่า
หรือจะทำให้รถคันอื่นที่สัญจรผ่านไปมาเหยียบรถทับกลวยไปหรือเปล่า
ขับรถทับไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นอันตรายหรือเปล่า
เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าไม่สนใจคุณดูสิแบบนี้
ถีบกลวยให้ล้มยังไม่พอนะวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งอะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคนมาสองคัน คันที่วิ่งนำหน้าเนี่ยคุณ
ขับผ่านกลวยคนซ้อนหยิบคว้ากลวยขึ้นรถติดมือไปด้วยเลยหนึ่งอัน
มอเตอร์ไซคันหลังเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงทั้งสามคนเลยนะ
ไม่รู้ชอบกลวยอะไรนักหนาเอามาถือเนี่ยทำเป็นเหมือนทรโขง
เอามาถือเล่นโยนเล่นแล้วก็โยนทิ้งเนี่ยเกะกะทางจราจรแบบนี้
แล้วก็ขี่รถออกไปเลยมันสนุกอะไรโยนกลวยสนุกอะไรขนาดนั้นคุณ
นี่ชัดเจนมากเลยนะภาพนี้ เนี่ยหยิบกลวยกลับไปบ้านก็มีเหมือนกัน
เอาไปตั้งทำไมคะบ้านห้ามใครเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เหตุการณ์ในคลิปนะคะเกิดขึ้นวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ทางตำรวจนะกำลังรวบรวมพยานและหลักฐาน
เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมาย คนที่เตะกรวยจราจรเนี่ยครับ
คุณผู้ชมฟังดีนะมีความผิดนะคะ
มีความผิดในข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการค่ะ ครับ
ส่วนคนที่หยิบกรวยไปด้วยนั้นเข้าข่ายความผิดลักทรัพย์
ก็คือลักทรัพย์สินทางราชการในยามวิการเวลากลางคืน
อันนี้ข้อหานักหนักนะตอนนี้ตำรวจบอกเลยให้โอกาสนะ
วัยรุ่นในคลิปเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยถ้ารู้ตัวว่าตัวเองกระทำผิด
ให้แจ้งผู้ปกครองแล้วมาแสดงตัวที่โรงพัก
โดยเร็วที่สุด อาจจะลงโทษแค่เอาตักเตือน
รมสั่งสอนกันหน่อยเพื่อไม่ให้ลูกหลานมีพฤติกรรม
เรียนแบบทำตามกันแบบนี้ครับนอกจากนี้ทางตำรวจภูทรเมืองน่านเอง
เขาก็ได้มีการโพสต์คลิปชื่นชมพระเอกขี่ม้าขาวคนหนึ่ง โอ้โหคุณค่ะ
จอดรถมอเตอร์ไซค์ลงมาเก็บกรวยที่ล้มอยู่ทีละอันทีละอันขึ้นมาตั้งเหมือนเดิม
อันนี้คือเป็นประชาชนคนธรรมดาใช่ไหม ใช่เนี่ยคนดีแบบนี้น่าชื่นชม
ครับแต่คนที่ไม่ดีแล้วไปเตะกรวยให้มันล้มกีดขวางทางจราจร
ลักขโมยของกลับบ้านไปหรือเอาไปตั้งเล่นไว้ที่อื่นแบบนี้
อันนี้ไม่น่าเป็นเยี่ยงอย่างไม่น่าชื่นชมก็เลยมาบอกต่อกันว่า
ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองทำอยู่แบบนี้รีบเอามาคืนรีบมาแสดงตัวซะ
เพราะว่าหลักฐานชัดเจนนะถ้าจะเอาผิดก็เอาผิดได้นี่
ตำรวจเขายังให้โอกาส ใช่ ครับ